เออไม่ทราบว่า เป็นท่านหลอด

เที่ยวคลองหลอดแล้วเวลานอน

กินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยว

ต้องเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาไม่ได้ไม่ชอบเลี้ยงปลาสวาย

ปลาสวายมันชอบตอด

ได้ เอาหมดแล้วหมดแล้วนั่ง นั่งนั่งนั่ง

เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
ดูแลอย่างดีเลย เขาน่า

กว่านะ ไม่นั่งข้างบนเลยครับ ไม่นั่ง

ท่านขึ้นเครื่องมาไกลหิว ขึ้นเครื่องมา มาแล้วครับ
นี่อะไรอะ นี่อะไร นี่อะไร หมูหมูอะไร
หมูดีครับหมูไม่ใส่สลอดครับ

อย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือรุนแรงกันเลยนะฮะ
เปล่า ไม่ได้ลงไม้ลงมือ

นี้กันโหล
อุตส่าห์ดีมาตลอด
ซวยตรง ข้าวเหนียวนี่แหละ เอาข้าวเหนียวให้ท่านหลอดนะครับ

แล้วก็ต้องมาเช็ดโต๊ะกันอีก เขาเททำไม
ผมชอบกินแบบนี้มันเป็นการกินสไตล์แบบอังกฤษ

เรือบดและข่าวแบทและหนู
คนนี่แมนแผนที่แมปแคปนี่ปู
พริกหมูขูดทิศฟิตปาก นะ

ด็อกก็หมอไก่คอกด็อกหมา ว้าย
งูสเน็กเอ็กไข่ไอตา

หมดแล้ว ว้า

เปล่าครับ เน่า ท่านโอ้โห พังหมดแล้วสมอง

ไม่ใช่ยาพิษ อะไรอะ
อยากได้ผักชี ปะโท

ไปได้ เออ อ๋อไม่มีผักชี

มีผักชีมาขายให้ท่านหลอดไหม
วันที่เรามีมึงมีตังค์ซื้อกูไหมล่ะ เนาะ

เป็นถึงท่านหลอดไม่พกตังค์เลยเหรอ

เอาให้เหนื่อย โยกโยกแทนแทนแทน
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้เย่เฮ้ ขอแบบว่า
หมุนสิบรอบติดได้ไหม ได้

แปด เก้า

ขอแบบว่ามาแบบปลาโลมาได้ไหม

เฮ้ย
พอแล้วอยากได้ผักชี

ไม่บอกใคร แล้วมึงเต้นแล้วมึงเต้นเพื่อ

ไม้อะ ราคาไม่แพงด้วย
เห็นบอกว่าท่านแรปผักชีได้เหรอฮะ เจ้า

ผักชีของไทยบอกเลยอร่อยมากมาย

อันนี้ผักชีฝรั่งครับ ผักชีฝรั่ง รับเลยพี่ต้องรับด้วยเหรอ
ผักชีฝรั่งนั่งกิน
แล้วผักชีอะไรอะ อันนี้ ผักชีลาว อ๋อแล้วแล้วผักชีลาวพี่ ผักชีของลาวนะครับเป็นเครื่อ
บ้านเอาไปมึงเอาไป ฟัง
ไม่อยากถือเดี๋ยวมีส่วนร่วม ผักชีลาวแพงไหมครับ ไม่แพงครับท่านหลอด ไม่แพงครับอันนี้ ไม่แพงงั้นเอาอันนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านหลอดครับ
ผักชีไทยผมก็ถูกนะฮะ ก็ถูก หลอดอันนี้
ถูกที่สุด อันนี้ถูกสุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผักชีสามอย่างเนี่ยอันนี้ถูกกว่าครับอันนี้ถูก ผมถูกกว่า
ในราคาถูกที่สุด
และนี่ก็คือคำถามข้อแรกของคุณไข่มุก

ไม่รู้ว่าเธอจะตอบได้หรือไม่